ไปดูเรื่องของความเจริญของเมืองกันหน่อย
อีกหนึ่งทำเลที่เป็นจุดสำคัญที่กำลังเติบโตก็คือย่านปริมณฑล
สำโรงสมุทรประการปากน้ำเนี่ยเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยเชื่อมต่อไปแล้ว
ไปถึงแล้ว สร้างเสร็จแล้วเริ่มเปิดให้บริการทดลองฟรี สี่ เดือน
คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยว่าหน้าตาของรถไฟสายนี้เป็นอย่างไร
เป็นสายสีเขียวแบมริ่งสมุทรประการ
การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟมเปิดทดสอบทดลองเดินรถสายนี้
วันแรกเมื่อวานหกธันวาคม
ท่านนายกไปนะฮะผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการเปิดเลยครับ

รัฐบาลเร่งรัดการก่อสร้างระบบขนส่งคมนาคมตามแผนแม่บท
ให้เข้าถึงได้อย่างเสมอภาคเท่าเทียมกันและมีประสิทธิภาพ
เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนนะครับ ก็เชื่อมั่นว่าโครงการเหล่านี้แล้วก็ทุกท่านนั้นจะเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อน การพัฒนาระบบขนส่ง
ทางรางนะครับ เราก็มีการเปลี่ยนแปลงต่างๆหลายๆอย่างในการบริหารต่อไป ท่านนายกพร้อมคณะผู้บริหารก็ทดลองนั่งด้วยคุณผู้ชมนะฮะ
ทดลองนั่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวแบริ่งสมุทรประการ
แล้วก็ทักทายพี่น้องประชาชนที่ไปรอรับแหละนะครับ
แล้วทางด้านของรฟมเนี่ยมีการบันทึกข้อตกลงร่วมกันให้กรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นผู้บริหารการเดินรถ
โดยจะเปิดให้ประชาชนทดลองใช้ฟรี สี่ เดือนนะครับ ตั้งแต่เมื่อวาน หก ธันวาคมไปจนถึง สิบห้า เมษายน
ก็จะมี เก้า สถานีนะครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่สถานีสำโรงเนี่ยคุณผู้ชมดูนะสำโรงวิ่งไปอะไรปู่เจ้า
ไปช้างเอราวัณโรงเรียนนายเรือปากน้ำศรีนครินทร์แพร่กษาสายลวดแล้วก็เคหะสมุทรปราการ
ก็ไปสิ้นสุดที่นี่รวมทั้งหมดเนี่ยสิบสามกิโลนะฮะส่วนอัตราค่าโดยสารนายไพรินทร์ชูโชติถาวรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
คาดว่าจะได้ข้อสรุปก่อนที่จะเปิดให้บริการจริงหลังเมษายน หกสิบสอง
หลังจากการทดสอบทดลองเสร็จสิ้นไป
เชื่อว่าโครงการนี้จะลดภาระเรื่องของความแออัดการจราจร
เพราะว่าตรงแถวช่วงสมุทรประการสำโรงเข้ามาเนี่ยรถมันติดมาก

แล้วถ้าเกิดมีเนี่ยคนก็จะไปใช้รถไฟฟ้าเชื่อมต่อเข้าไป

แถวนั้นเนี่ยคนทำงานเยอะมาก
แล้วก็ถ้าไม่มีขนส่งมวลชนแบบนี้แล้วเนี่ยยังไงก็ต้องใช้รถยนต์ ถูกต้อง

รถไฟฟ้ามาเราก็ดีใจแต่ยังไงขออย่าเสียบ่อยนะจ๊ะ